งานนี้ชาวบ้านเขาก็แจ้งพี่กู้ภัยให้มาช่วยจับงูเหลือมหน่อย

แล้วคุณตอนจับได้นี่คือหลักฐานคาปากอะค่ะ

คาหนังคาเขา
ดูสิยังแบบเขมือบเขมือบเข้าไปไม่หมดเลยเนี่ย
อบเข้าเล้าไปกินไก่
ถูกจับได้ ยามดึกด้วย
แม้แบบนี้นะคะต้องจับให้ได้ค่ะ
กู้ภัยพัทธลุงเขาก็เลยไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่หนึ่งสอง
หมู่สองตำบลท่ามิรำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ
คนที่แจ้งก็คือคุณสมศักดิ์พร้อมหนุ่มอายุสามสิบสองปี

งูเหลือมบุกเข้าไปกินไก่ในคอกหลังบ้านเนี่ย
พอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์เคลียร์งูเหลือม
มันก็คลายตัวออกแล้วก็เรียกว่าขย่อนไก่ออกจากปากนะ

แต่ด้วยความชำนาญเนี่ยก็จับมาได้โดยง่ายดายนะ
เอามาวัดหน่อยสิความยาวเท่าไหร่
ตัวนี้เบาสามเมตรนะฮะ

ไม่ใหญ่ถึงขั้นห้าเมตรหกเมตรเมื่อสักครู่นะ
แต่สุดท้ายก็อะจับใส่กระเป๋าแล้วเดี๋ยว

เอาใส่กระสอบแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
มากินไก่อย่างนี้มันไม่ได้

เอออยากกินไปซื้อไปขโมยชาวบ้านเขา